ฉันจะพาไปดูร้านเสริมสวยร้านนี้

คุณไปร้านนี้ก็ได้นะแต่คุณเข้าไปแล้วคุณจะรู้สึก
เอ๊ะเราอยู่ในศาลเราอยู่ในวัด
เราอยู่ในไหนเราอยู่ในร้านเสริมสวยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แน่นวัดเลย

เออคืออย่างนี้ปกติเนี่ยนะเวลาเข้าร้านเสริมสวย
เราก็จะเห็นพวกแชมพูครีมหมักผมอะไรแน่น
ใช่แต่ที่นี่พระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แน่นเลยค่ะคุณคะ โอ้โหอะไรจะเยอะ
ตั้งอยู่ในซอยต้นโพถนนสุธาวาส
ตำบลตลาดหลวงนะคะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เป็นการตกแต่งร้านด้วยบรรยากาศที่

เพราะว่าเหมือนกับคุณได้เข้าวัดทำบุญเลยทีเดียว
คุณเข้าไปในร้านนี้แล้วรู้สึกโอ้โหมีครบเลย
มีรูปปั่นฮกลกซิลเฮ่งเจีย
เจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิมอ่าทางจีนไปแล้ว
พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีตั้งบูชาเป็นจำนวนเยอะมาก
นะคะนี่มาหมดเลยมีนางกวักมีโอ้เยอะอะคุณ
ส่วนแนวคิดนี้เจ้าของร้านก็คือเนี่ยพี่เปิ้ลนะคะพี่เปิ้ลอายุสามสิบแปดปี
เปิ้ลบอกว่าตัวเขาเป็นคนชอบทำบุญเป็นคนกินเจ
คือถือศิลป์กินผักอะไรอย่างนี้มีความเชื่อความศรัทธา
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างนี่ก็พอมาไว้ที่ร้านแห่งนี้
เขาบอกว่าทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเขารู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จในหลายหลายเรื่องนะคะ
ก็เลยทำการบูชาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยและทำให้เขาได้มีกรยานมิตรที่ดีด้วยนะ
เหมือนชีวิตเขามีแต่สิ่งดีดีเข้ามาตลอดนะคะส่วนลูกค้าที่มาเสริมสวยที่ร้านก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ก็แปลกดีเหมือนกันนะแต่ก็มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคุณ
หรือว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางหรืออะไรต่างที่จะนำโชค
แต่คุณพี่เขาก็ไม่ได้นอนอยู่เฉยแล้วบูชามาแล้วชีวิตดี

เขางดเนื้อสัตว์ไงเขากินเจใช่ไหม
เขาชอบทำบุญคิดดีทำดีแล้วก็ทำงาน

แล้วที่นี่เวลาไปตัดผมเสร็จแล้วเนี่ยเวลาจ่ายยังไง
คือแล้วแต่ศรัทธาเหรอ ก็ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หยอดตู้บริจาคนะมันวัด คือเนี่ยร้านเขามีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ก็เลยไม่ได้ไปไง อ้าว เวรกรรม เดี๋ยวมีโอกาสคุณก็จะ